สองมือนี้น้อมประนตด้วยใจภักดิ์ ทรงงานหนักไปทั่วแคว้นแดนสยาม
พระเมตตาเอ่อล้นฟ้าทุกเขตคาม ฤทัยงามอร่ามยิ่งมิ่งขวัญไทย
เมื่อ สิบสอง สิงหามาบรรจบ ขอน้อมนบถวายพระพรแด่องค์ท่าน
เหล่าทวยราษฎร์แซ่ซ้องก้องกังวาน ตลอดกาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และ บริษัท ซันเดย์ เทเลวิชั่น จำกัด
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

และสาวเป๊กนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

โมงตรงกับรายการร้องได้ให้ล้าน ใครร้องเพลงครบสิบเพลง
ถูกต้องทั้งหมดก็รับไปเลยนะครับ

นี่ก็คือผู้ที่เข้าแข่งขันนะครับ
รออยู่รอจังหวะอยู่นะครับ
เมื่อไหร่ถึงโอกาสของตัวเองเขามีสิทธิ์ขึ้นมาคว้าหนึ่งล้านบาท
อันนี้พี่แป๊ะ ไม่มีสุ่ม

ก็คงจะรู้จักคุณแป๊ะได้ดีนะฮะว่าเขาจะมีเอกลักษณ์เขาจะมีบทเพลงประจำตัวของเขา
คือเพลงไม้กวาดเอ่ย

ว่าเขาร้องผิดโอ้โหเท่านั้นล่ะล่วงลงไป

แต่ตอนหลังมาเปิดเผยว่าเขามีตัวช่วย

เพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังให้หนุ่มตัวเล็ก

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
วันนี้มาด้วยความมั่นใจเต็มร้อยไหมครับ
มั่นใจครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกง่วงนอนมาก

ไม่ต้องฝันครับทำให้ได้ฮะทำให้ได้อีกห้าเพลงเท่านั้นเอง
เพลงที่หกเนี่ยมีมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าทำได้กับตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนครับเพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ

คุณหนุ่ยครับ เพลงนี้รู้จักไหมครับ ครับผม

เป็นลูกทุ่งแนวภาคกลางอีสาน
ทุ่งขวัญใจคนสู้ชีวิตขวัญใจคนใช้แรงงาน คนใช้แรงงาน
คิดว่าตั้มเขาจะสู้ไหมครับเพลงนี้ สู้ก่อน

นี่ครับท่านนี้พี่แป๊ะ
กำลังนึกว่าเอ้ยเพลงนี้มันเพลงอะไรเนาะมันเพลงของคนอีสานนั่นแหละ
ถ้าเลือกที่จะเล่นจะรับแปดหมื่นบาทตัวช่วยมีอยู่อีกหนึ่งตัว
ฟังไปแล้วเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างสับสนนิดหน่อย

ครับ แล้วก็เพลง ผมท่องไปได้ประมาณสามท่อนแต่ท่อนที่สี่เริ่มไม่ค่อยมั่นใจ ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดมาจนถึงท่อนสี่หรือไม่
อันนี้ก็ไม่มีใครรู้อาจจะเปิดแค่ท่อนสามแล้วจบก็ได้
แต่ถามว่าใจอยากเล่นไหมก็อยากเล่นเพราะว่าวันนี้คุณน้ามาจากอเมริกาด้วย

คุณฮะบินมาเชียร์เลยเหรอครับหรือว่ามาทำธุระพอดี

มาเชียร์เลยนะครับโอ้โห มือหน่อยครับ
แล้วจะ พอค่าเครื่องบินคุณน้าไหมครับเนี่ย คุณน้าบิน

กับรถทัวร์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจากที่ไหนนะคะ อ๋อกับรถทัวร์เออเออเอออะไร รถทัวร์ อเมริกา อเมริกาครับ
ฟังไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย

หยุดครับ หยุด
คุณตั้มนะครับจุดในเพลงที่ห้านะครับ
ไม่ร้องเพลงที่หกรับเงินที่สะสมมาทั้งหมดเลยนะครับ

ก็ยินดีด้วยนะได้รับเงินกลับบ้านไปหกหมื่นบาท

ฝากไปถึงคนที่อยากจะมาแข่งขันในรายการของเราครับ
ก็ฝากติดตามชมรายการร้องได้ให้ล้านนะครับกับช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับ
แล้วก็เชียร์ตั้มแล้วก็อย่าลืมเชียร์เพื่อนๆอีก ห้า คนด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตั้มนะครับคุณตั้มครับขอบคุณมากครับคุณตั้มครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ก็สำเร็จสมฝันไปแล้วนะฮะฝันแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
บางคนก็ฝันแค่สองแสนสามแสนแล้วแต่
มาครับมารายการของเราเดี๋ยวเราจัดให้
ถ้าคุณมีความสามารถตอนนี้โอกาสเป็นของคุณแล้วนะครับ
คุณหนุ่ยคุณหนิงคุณเนสคุณอ้อยและคุณแป๊ะพร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์นะครับ มาครับ

กดได้แล้วคิดว่ารู้จักแล้วล่ะแต่ว่าเราดูเชิงอยู่
ว่ามีใครจะกดไหมอะไรกันยังไงแต่พอเห็นว่าไม่มีใครแน่ก็เลยกดนะฮะ

ถูกไหมครับ
ถูก

ถูกครับ

คุณเนสเชิญขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ เชิญเลยครับ

สวัสดีครับ

ร้องได้ให้ล้าน

เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนทนะคะ
ชื่อจริงสรารัตน์นามสกุลสุขสวัสดิ์ค่ะ
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ

อยู่ที่พานกซอยเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวจะแนะนำสมาชิกในบ้านให้รู้จักกันนะคะ

บ้านหนูนะคะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าเด็กขายส่งนะคะ

ก็เริ่มแรกเลยนะคะแล้วก็จะมาปูผ้ากันก่อนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะก็จะตัดตามแบบแพทเทิร์นนะคะที่เราต้องการ
ต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนของการตัดผ้านะคะ
ก็จะเป็นเครื่องแบบนี้นะคะ เครื่องตัดผ้านะคะ

หนูก็เลยต้องไปยืมของคนข้างบ้านมานะคะ
แล้วนี้เวลาเขาจะใช้เนี่ยหนูก็ต้องรีบวิ่งเอาไปคืนเขาค่ะ

หนูเนี่ยไปสืบมาแล้วว่าเครื่องตัดผ้าอันนี้นะคะ
มันเอ่อราคาประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ

หนูต้องร้องเพลงในรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ย
จำนวนสามเพลงถึงจะได้เงินรางวัลสองหมื่นบาทที่หนูตั้งใจไว้ค่ะ

นี่ โหเอ็นดู ต้องการเงินนิดหน่อยเอ็นดูนะฮะ
อาชีพอีกอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยจะเห็นนะครับ

ทำที่บ้านใช้ที่บ้านเป็นที่ทำเลย
แล้วชุดส่วนมากนี่เป็นชุดอะไรครับที่ทำไปขายเนี่ย

อย่างเช่นเทศกาลสงการก็เป็นลายดอกอย่างนี้ค่ะ

หน้าหนาวก็ทำตัดชุดแขนยาวอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าในวีทีอาร์เมื่อกี้นอกจากเห็นการตัดเย็บแล้ว

มีอีกอันหนึ่งที่สนใจมากเลย

บอกให้ตังค์กินหนมสามสิบลูก
ตอนนี้ทางด้านล่างนะฮะที่ของคุณเนสนะครับ

ถ้าเกิดได้สักหนึ่งล้านบาทเนี่ย
หนูอยากเปิดร้านอาหารด้วย

เธออยากเอาไปเปิดร้านอาหารด้วย

มาเป็นกำลังใจให้กับเนสนะครับ

มูลค่า ห้าพัน บาท

เข้าทางของเนสเรามาถามความเห็นจากทางด้าน

วของเขาเลยอะค่ะ มาถามน้องเขาเลย

ทบทวนมาหน้าตาดูดีขึ้น

ส่วนมากร้องแต่เพลงขอใจเธออะไร

แล้วหลังจากไปทวนเนื้อมานี่

พอได้ค่ะแต่ว่ากลัวร้องจริงแล้วมันตื่นเต้นด้วย

จะใช้หรือไม่

มีคุณหนุ่ยคนเดียวบอกว่าให้ใช้

สามีก็ชำเรืองตามา

ช่วยนะครับเท่ากับบีบตัวเองครับให้เหลือ
แค่อย่างเดียวคือต้องร้องให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
ขอให้โชคดีนะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

หวัดดีนะครับ

เลย
แต่แค่เกมส์

ไม่มีแฟนก็ไม่ตายอยู่กินคนเดียว
อย่างนี้ก็ดี แฮปปี้จะตาย
ไม่ใช่ไม่มีใครเอาแต่เจอขี้เมาเจอชู้วุ่นวาย
บางดูดีมีสไตล์แต่พอคบกันไปหล่อนกลายเป็นชะนี
โสดมานานนมเนโสดซ้ำจำเจก็โอเคดี
กลับดึกได้เต็มที่ข้างในไม่มีคำถามกวนหัวใจ
ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐสวยเลิศเชิดโสดเข้าไว้
อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตาย

อย่างนี้ก็ดี แฮปปี้จะตาย
แฟนจะหาคงไม่ยากก็แค่ผิวปากไม่ยากเลยเชียว
เดินห้างดูหนังคนเดียว เขานอนคนเดียว แค่เปลี่ยวหัวใจ
ไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐ สวยเลิศเชิดโสดเอาไว้
อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็ไม่ตาย
อยู่กินคนเดียวอย่างนี้ก็ดีแฮป
จะตาย จบลงไปแล้วนะครับด้วยความโอ้โห

ลุ้นกันตัวโก่งเลยนะครับ
แล้วก็โอ้โหเสียงดีมากเลย

เสียงดีมากเลยเต็มนะฮะเสียงเต็ม

คิดว่าเขาร้องถูกต้องหมดไหมครับ
เท่าที่ฟังตาม คิดว่าน่าจะถูกหมดค่ะ
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
เนส ร้องได้หรือร้องผิดครับ
ได้
และสำหรับเพลงที่หนึ่งครับ

เนส ร้อง
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง